ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับที่บ้านหลังหนึ่งที่หนองจอกนะฮะ
ไปพบศพเจ้าของบ้านเป็นหญิงสาววัยห้าสิบเจ็ดปี
ลักษณะถูกทำร้ายเหมือนกับถูกทุบไปที่ศีรษะด้วย
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในห้องแบบนี้นะครับ ค่ะ
คือลูกสาวของผู้ตายเนี่ยสงสัยว่าคนก่อเหตุจะเป็นสามีใหม่ของแม่หรือเปล่า
ซึ่งเป็นตำรวจนะฮะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
แต่ตำรวจในท้องที่เนี่ยเขาแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนแล้ว
เป็นดาบตำรวจนะฮะนี่ฮะดาบยศนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านย่านคลองสิบสองเขตน้องจอกกรุงเทพ
วันนี้ทางสอนอประชาสำราญนะฮะไปตรวจสอบในห้องนอนบนชั้นสองของบ้าน
นี่คือผู้ตายนะครับขวามือนี่ฮะนางชุมแสงหรือว่าแสงนะครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปี เสียชีวิตบนที่นอนในห้องบนชั้นสอง
มีผ้าห่มที่เป็นผ้านวมเนี่ยคลุมอยู่สองผืน
คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยสักสามสี่วัน
ก่อนที่จะมาเจอศพกันในวันนี้เพราะสภาพนี่ขึ้นอืดแล้ว
ผลชนะสูตรศพของนางชุมแสงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะลักษณะถูกกระแทกด้วยของแข็งอย่างรุนแรง
คล้ายกับเป็นค้อน แล้วหลังเกิดเหตุ
สามีของนางชุมแสงเนี่ยหายตัวไป
สามีชื่อดาบตำรวจคณพฤษแดงเจริญหรือว่าดาบยศ
อายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นผบหมู่ผบหมู่งานสืบสวนของสนลำผักชีนะฮะ
เป็นสามีใหม่ สามีใหม่ของผู้ตายแต่ก็อยู่กินกันมาหลายปีแล้ว
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ไปที่วัดนารีราชประดิษฐ์เขตหนองจอกในกรุงเทพนี่แหละ
นี่เป็นวัดที่ตั้งศพของนางแสงนะฮะญาติรับศพมาแล้ว
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คุณบอมได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายนะฮะก็คือน้องนัชยานะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะลูกสาวของนาง
แสงบอกว่าปกติเนี่ยเธออยู่สุพรรณบุรี ส่วนแม่อยู่บ้านหลังเกิด
เหตุอยู่กับป้าแล้วก็สามีใหม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงของเธอชื่อดาบ
ยศนี่นะฮะ ซึ่งก็คบหาอยู่กินกับแม่มาสิบสองปีแล้ว ก่อนที่จะเจอ
ศพในวันนี้เนี่ยถ้าย้อนไปนะ น้องนัชยาบอกว่าเมื่อวันจันทร์
ที่ผ่านมาสิบสามมิถุนายน เธอเดินทางมาหาแม่ที่บ้านที่หนองจอก
แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลด้วยกันไปกันสามคนก็คือตัวเธอ
ตัวแม่แล้วก็ดาบยศที่เป็นพ่อเลี้ยงช่วงเย็นก็กลับมาที่บ้าน
มากินจิ้มจุ่มกันอยู่ จนหนึ่งทุ่ม นัชยานี่บอกออกไปบ้านเพื่อนเธอ
ไปบ้านเพื่อนแล้วกลับมาตอนเที่ยงคืนตอนนั้นยังได้ยินเสียงแม่
เดินอยู่ในห้องบนชั้นสองคิดว่าแม่อาจจะลุกมาเข้าห้องน้ำคาด
ว่าในช่วงนี้นี่แหละมันน่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะดาบยศเนี่ย
น่าจะทะเลาะกับแม่แล้วคงจะใช้ค้อนหรือไม่กระดำเบลที่เจอ
อยู่ในห้องเนี่ยทุบศีรษะแม่จนแม่เสียชีวิตแล้วเอาผ้าห่มที่
เป็นผ้านวมเนี่ยคลุมแม่เอาไว้แล้วก็เปิดแอร์เปิดไฟของห้องทิ้ง
เอาไว้เพื่อไม่ให้ผิดสังเกตนี่คือคืนวันจันทร์นะ คืนวันจันทร์
ที่ผ่านมานะฮะสิบสามมิถุนายน เช้าวันรุ่งขึ้นอังคารสิบสี่มิถุนายน
ดาบยศนะที่อยู่ในบ้านเนี่ยดาบยศเขาก็เดินมาบอกกับลูก
สาวของ นางแสง บอกว่าเนี่ยเมื่อคืนนี้ทะเลาะกับแม่นะ ทะเลาะกัน
เรื่องเงินกู้ดาบยศอ้างว่าเนี่ยแม่เขาบอกนะว่าถ้ากู้ไม่
ผ่านเนี่ยจะฆ่าตัวตายค่ะนี่แล้วเขาก็ปิดประตูขังตัวเองอยู่
ในห้อง น้องนัชยาบอกเธอก็เลยเดินขึ้นไปเรียกแม่แต่แม่ไม่
ตอบก็คิดว่าเออสงสัยแม่เครียดอยู่แล้วดูท่าทีดาบยศตนว่า
บอกก็ดูปกติดีไม่มีพิรุธอะไรเลยนะแล้วดาบยศก็ออกจาก
บ้านไป ช่วงบ่ายวันนั้นนะวันอังคารที่ผ่านมาสิบสี่มิถุนายนนัชยา
บอกว่าเธอออกไปทำเล็บ กลับมาบ้านอีกทีตอนสามทุ่ม แม่ก็
ยังไม่ออกจากห้องเธอก็ไปเคาะประตูห้องนะแม่ก็ไม่ตอบอะไร
กลับมาก็เลยบอกแม่ว่าหนูจะกลับบ้านที่สุพรรณบุรีแล้วนะ
นี่ฮะแล้วเธอก็กลับไปบ้านที่สุพรรณบุรี ผ่านไปสามวัน
จนถึงเมื่อวานนี้ศุกร์ที่สิบเจ็ดนะฮะป้าซึ่งอยู่ที่บ้านกับแม่
นี่แหละไปเคาะประตูห้องเรียกแม่อีกครั้งหนึ่งแม่ก็ยังไม่
เปิด ทีนี้เริ่มแปลกใจกันแล้ว ดาบยศก็หาไม่เจอ ก็เลยไป
ให้อาเนี่ยช่วยมาปีนฝ้าเพดานเนี่ยไปดูในห้องแม่หน่อยได้
ไหม นี่ฮะอันนี้ดาบยศกับผู้ตายนะฮะก็คือนางแสงนะครับ
คือพออาเนี่ยปีนฝ้าเพดานแล้วก็ดูไปในห้องของแม่เนี่ย
เธอบอกเห็นแม่นอนอยู่บนเตียงมีผ้าเนี่ยเหมือนกับผ้านวม
ผ้าห่มเนี่ยคลุมอยู่แต่เลือดเนี่ยไหลนองเต็มไปหมดเลยแล้ว
มีค้อนปอนวางอยู่ที่ประตูมีดัมเบลวางอยู่ที่เตียงที่ใต้
เตียงก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะนอกจากนี้นะครับ
บัตรประชาชนของผู้ตายหายไปด้วยนะฮะลูกสาวบอกว่าปกติ
แม่กับดาบยศสามีใหม่เขาก็ทะเลาะกันตลอดนั่นแหละ ห้าหกปีก่อน ค่ะ
เนี่ยเขาอยู่กันมาสิบสองปีนะ ห้าหกปีก่อนนี่หนักที่สุดนะแม่กับดาบยศทะเลาะ
กันถึงขั้นที่แม่ถูกดาบยศตีหัวแตกมาแล้ว เหตุการณ์ล่าสุด
เธอบอกเธอก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่เล่า
ไลน์ให้ฟังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ความจริงแล้วถ้าเกิดไม่นับเรื่อง
ทะเลาะกันแล้วทำร้ายกันเนี่ยดาบยศเขาก็ดูเป็นคนดีนะเธอ
ก็ยังไม่คิดเลยว่านี่จะเป็นฝีมือของดาบยศจริงเหรอเนี่ยที่

ส่วนใหญ่จะคล่องใจว่าทำไมเราถึงปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปถึง
จุดนั้นเพราะในห้องมีตู้เย็น หนึ่งมีตู้เย็นแล้วเขาก็ คือแม่ก็ แม่
ค่อยสบายแล้วเขาก็มีโรคส่วนตัวสูงเพราะเราก็ไม่ได้นิ่งนอน
ให้น้าชายอยู่อีกบ้านอีกหลังนึงให้น้าชายมาดูบอกว่าถ้าแม่
ไม่เปิดพังเข้าไปเลยนาก็ไม่ได้ไม่ได้พัง
เพราะหนูก็ลืมคิดไปว่าข้างบนฝ้ามันเปิดได้น้าก็ตัดสินใจปีนฝ้าเข้าไป
แล้วจังหวะนั้นก็คือกำลังแล้วหนูก็โทรเข้าไปพอดี
โทรเข้าหาป้านะคะโทรไลน์เข้าหาป้า แล้วป้ากดรับ
แล้วก็เสียงกรี๊ดหนูรู้แหละว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นกับแม่หนูล่ะ
หนูก็ไม่ได้อยากอะไรแค่อยากเรียกร้องความยุติธรรมให้แม่
คือถ้าแม่หนูฆ่าตัวตายเองหนูจบไม่อะไรติดความเอาใจ
แต่นี่ผลชนสูตรออกมาว่าแม่หนูโดนทำร้าย หนูก็ไม่ยอมเหมือนกันว่า
เพราะมันก็ต้องถูกผิดเนาะ แม่หนูทั้งคนใคร จะยอมก็ยอมไปหนูไม่ยอม
ผลชนสูตรคือถูกทำร้ายนะฮะ
ดาบยศนี่เป็นพบหมู่งานสอบสวนนะครับสนลำผักชีนะฮะ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวที่หนึ่ง สิบสี่มิถุนายนตอนเที่ยงสามสิบหกนาทีค่ะ
นี่ค่ะเป็นภาพของร้านแถวนั้นนะคะห่างจากบ้านของผู้เสียชีวิตสองร้อยเมตร
หมวกกันน็อกเต็มใบสีดำแล้วก็ขี่ไปทางปากซอย
สักประมาณเที่ยงสามสิบหกนาทีนะคะเวลากล้องมันอาจจะไม่ตรงกับเวลาจริงอะนะคะ
มาสักประมาณเจ็ดสิบเมตรห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตสองร้อยเจ็ดสิบเมตร
ก็คือเที่ยงสามสิบแปดนาทีจะเห็นดาบยศขี่รถนี่ค่ะอันนี้จะช้าลงหน่อยขี่ช้าลงหน่อย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนประชาสำรานมุ่งหน้าไปหนองจอกค่ะ
เที่ยงสามสิบเก้านาทีดาบยศขี่รถไปแถวแถวหน้าสอนอประชาสำราญห่างจากบ้านไปสักกิโลหนึ่งได้นะคะ
แล้วก็ขี่ออกเขตพื้นที่ประชาสำราญไปเที่ยงสี่สิบเราก็ให้ดูภาพไล่ไปเลย
คือดาบยศขี่ตามถนนประชาสำรานสักประมาณเที่ยงสี่สิบสอง
ขี่ผ่านหน้าร้านขายของเก่าห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตสี่กิโล
แล้วก็จะเห็นดาบยศขี่ผ่านซอยประชาสำราญสามมุ่งหน้าไปเขตหนองจอกค่ะ ครับ
ไล่เรียงลำดับแบบนี้นะคะ

ก็น่าจะเป็นหลังจากที่ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าเนี่ยเจอดาบยศเนี่ยพ่อเลี้ยงอะ
แล้วเขาบอกนี่แม่เขาเครียดเรื่องเงินกู้นะ

แล้วก็เนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเออจะเป็นอะไรสุดท้ายเนี่ยตายนะฮะอยู่ในห้องนะฮะทิ้งศพเอาไว้นะครับ
คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปนะครับบ้านหลังเกิดเหตุ
ที่ลูกสาวผู้ตายให้ข้อมูลกับเราบอกว่าอยู่กันสี่คนใช่ไหม
มีตัวเธอในวันนั้นนะนะลูกสาวปกติอยู่สุพรรณแต่กลับมาพอดี
มีผู้ตายมีดาบยศสามีใหม่แล้วก็นี่ฮะ
ก็คือคุณป้าที่เป็นคุณแม่เป็นพี่สาวของคุณแม่
ชื่อนางสาวนัทธิดานะครับอายุหกสิบแล้วนะครับ
คือคุณป้าก็เป็นพี่สาวผู้ตายนะครับบอกกับเรานะครับ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยนะก็คือน้องสาวกับสามีใหม่
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงอะไร วันที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกันสี่คนนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไรเลย ก่อนจะเข้านอนในคืนวันนั้น
ก็ยังมีการกินจิ้มจุ่มกันอยู่เลยเพื่อฉลองที่ลูกสาวเนี่ยเรียนจบ
นี่นะฮะจันทร์ที่ผ่านมาสิบสามมิถุนายนนะครับช่วงค่ำ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่มีรางบอกเหตุด้วยนะจนกระทั่ง ทางพี่สาวเนี่ยบอกว่า
เห็น มันเงียบไปนานผิดสังเกตนะ
เสียงทีวีในห้องเนี่ยมันมีนะ แอร์เปิดไฟเปิดเสียงทีวีมี อืม
แต่ทำไมเปิดช่องเดิมอยู่ตลอดหลายวันแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้าย
อะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนที่ผิดสังเกตกันแล้วก็เลยให้น้องชายเนี่ย
มาปีนฝ้าเพดานขึ้นไปดูแล้วก็เจอนอนเป็นศพอยู่บนที่นอน
ส่วนตัวดาบยศเนี่ยหายไปเลย ทันทีที่เปิดฝ้าเข้าไปเนี่ยนะฮะ
น้องชายของผู้ตายบอกว่าได้กลิ่นเหม็นแรงมาก ตอนนั้นน่ะรู้แล้ว ว่าเออ
สงสัยต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่แน่ ก็ตัดสินใจนะครับ
ตอนนั้นเห็นนอนอยู่แต่กลิ่นเหม็นแรงมาก ก็ ลงมาถึงเตียงนอนนะ
ลงมาจากฝ้าเปิดผ้าห่มดูทีละชั้นคลุมเอาไว้สองชั้น
โอ้โห น้องชายผู้ตายบอกเห็นสภาพพี่สาวแล้วแบบสงสารมาก
นอนจมกองเลือดแบบมีสภาพแบบ เชื่อเลยว่าฝีมือของพี่เขยแน่
คงจะก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
พี่สาวผมนะ เป็นเหมือนแม่ผม

จับตัวมาได้ตามที่ตำรวจออกหมายจับแล้ว
ผมต้องการให้มันมากราบขอเข้ามาพี่สาวผม
เพราะว่าชีวิตหนึ่งของตัวผู้ถูกกล่าวหากระทำเนี่ย
ก็ดูดีขึ้นจากการที่มาแต่งงานกับพี่สาวผม นะ
พี่สาวผมไม่ได้ต้องการการเลี้ยงดู
มีบ้านมีที่ดินมีอะไรครบหมดมีทุกอย่าง
ดูแลตัวเองได้ดูแลลูกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร
ผมยังคิดว่าเขาต่างหากที่ได้ดูดีขึ้นนะที่มาอยู่บ้านนี้
ถ้าเขาคิดได้ก็ควรจะมามอบตัวให้ไว
เพราะว่าตัวเขาเองเป็นตำรวจเขาคงจะเขาคงหนีไปเขาก็ต้องหนีไปเรื่อยเขาก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ
ชีวิตเขาก็ดับเหมือนกับพี่สาวผมแหละ คุณผู้ชมคะเราได้ข้อมูลมาจากแม่ค้าร้านขายของชำในหมู่บ้าน
ป้าวันดีอายุหกสิบแปดครับป้าวันดีบอกว่าดาบยศเป็นคนดีมากนะ
เป็นเสาหลักของบ้านทำงานคนเดียวนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นดับยศทะเลาะกับภรรยาเลย
เคยเห็นแต่ดาบยศเอาใจภรรยาตามใจภรรยารักภรรยามาก
ไม่คิดว่าดาบยศจะเป็นคนก่อเหตุ
โอ๊ยไม่มีทะเลาะมีแต่เอาใจเมียอย่างเดียว
เหรอคนนี้นะ มีเงินเท่าไหร่ก็พาเมียไปหา
ซื้อดอกไม้ซื้ออะไรของสิบห้านู่นที่กรุงเทพนู่น
ซื้อดอกไม้มาแต่งสวนอะเห็นไหมน่ะอืม
เขารักกันจะตายอืมแม่ตอนแรกแม่คิดไหมว่า
คนนี้จะเป็นคนที่ลง เราไม่คิดเลยว่าทรงยศจะเป็นอย่างนี้
จนตอนนี้ก็ยังไม่คิด ยังไม่คิดเลย อยากเจอตัวมันเหลือเกิน
ถ้าเขาฟังอยู่อยากฝากอะไรถึงเขาบ้างพี่ยศเนี่ย
อยากให้กลับมาสู้เลยแต่ยศ เอามานั่งมานั่ง
อยากให้กลับมาสู้ อย่าไปหลบ อืม อืม

อืมแต่ดาบยศนี่หายไปเลยนะฮะ หายไปหลายวันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็สืบทราบว่าบ้านของดาบยศเนี่ย
เขาเป็นคนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นะที่หายไปหลายวันไม่รู้หายไปไหนนะครับ
ไปที่บ้านของดาบยศที่กาญจนบุรีนะฮะ
ได้คุยกับพี่ชายของเขานะเป็นพี่คนที่สี่นะฮะ
นี่พี่ชายดาบยศนะฮะชื่อนายเรวัตอายุหกสิบห้าปีแล้วนะ
ดาบยศนี่เขาเป็นเป็นลูกคนที่เก้านะค่ะอ่า
เขามีพี่น้องกันหลายคนนะครับนี่พี่ชายคนที่สี่นะครับ
พี่ชายบอกว่าน้องชายเป็นคนขี้น้อยใจนะซึ่งตัวพี่ชายคนนี้กับตัวดาบยศ
ไม่ค่อยได้สูงสิงกันสักเท่าไหร่นานติดต่อกันสักครั้งหนึ่ง
คนที่สนิทแล้วก็คุยกันบ่อยเนี่ยจะเป็นน้องสาวคนที่หกนะ
ซึ่งเขาอยู่ที่ด่านมะขามเตี้ย พอรู้เรื่องว่าเออนี่
เมียดาบยศตายถูกทิ้งศพเอาไว้ในห้องเนี่ย
ดาบยศหายไปเนี่ยน้องสาวก็พยายามติดต่อไปหา
แต่ก็ติดต่อดาบยศไม่ได้เหมือนกัน
ติดต่อมาแล้วให้บอกด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า ใช่เขาเป็นห่วงกัน เป็นห่วงนะ
ก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาไม่ได้ติดต่อมาติดต่อไปก็ไม่ก็ติดต่อไม่ได้ มีอะไรจะฝากไหมถ้าเกิดเขาดูใน
ใช่อะไรที่เกิดแล้วก็แก้ไขกันไป

อืมแล้วดาบยศหายไปไหนคะ
คือถ้าไม่ได้ก่อเหตุก็ไม่ควรจะหายไป

เราก็ไปถามต้นสังกัดของดาบยศสนลำผักชีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผู้กำกับการสอนอลำผักชีพันธุ์ตำรวจเอกศิวัตรศรีวิชัย
ก็บอกว่าเพิ่งเข้ามาดำรงตำแหน่งที่สนลำผักชีได้เจ็ดเดือน
เท่าที่เห็นดาบยศก็สุภาพเรียบร้อยไม่เคยบกพร่องในหน้าที่
หลังรู้เรื่องก็ให้เพื่อนสนิทพยายามติดต่อแต่ก็ยังติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
แสดงว่าไม่ได้มาทำงานไม่ได้มาเข้าเวรอะไรเลย
ไม่มาค่ะติดต่อไม่ได้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ผู้บังคับบัญชาของดาบยศบอกว่ากลัวว่าดาบยศจะทำร้ายตัวเอง
ยังไงก็มอบตัวน่าจะดีกว่านะคะ
ถ้าผิดจริงมันก็ดำเนินคดีกันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามเขาบอกว่าตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่กาญจนบุรีชัยนาท
ซึ่งเป็นภูมิลำเนาเป็นบ้านเครือญาติของดาบยศ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอก็คงไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแล้วอะค่ะ
คาดว่าออกจากกรุงเทพไปแล้วตำรวจแจ้งข้อหาดับยศ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนื่องจากว่ามีพยานหลักฐานค่อนข้างชัดนะคะ
ว่าได้มีการใช้อาวุธหนักทั้งค้อนทั้งดัมเบลหนักห้ากิโลได้ทุบหัวภรรยา
ยืนยันว่าตำรวจไม่ช่วยเหลือกันเองค่ะ
หลังจากนี้จะให้ต้นสังกัดพิจารณาตัดสิทธิสวัสดิการเงินเดือนบ้านพักตั้งแต่วันที่ขาดราชการ

ดาบยศมีประวัติคดีบุกรุกเคหาสถานของชาวบ้านในพื้นที่สอนอนิมิตรใหม่ด้วยนะคะ
และมีประวัติเกี่ยวกับคดียาเสพติดด้วยนะคะ
นิสัยก็ชอบทำร้ายร่างกายภรรยาจริงเคยมีประวัติแบบนี้
แต่ไม่ได้ทำร้ายหนักถึงบาดเจ็บสาหัสอะไร
เพราะภรรยาเคยร้องทุกข์ไปที่ผู้บังคับบัญชาแล้วด้วยครับ
ก็มีการดำเนินการแก้ไขอะไรกันไปบ้าง
ก็เลยยังไม่ถึงขั้นมีการดำเนินขดงคดีอะไรกัน
แต่มีประวัติทำร้ายภรรยาจริง
นี่ค่ะ ยังหาตัวไม่เจอนะฮะ